กลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วงนี้นะคะ ยังมีบรรยากาศการจัดงานสงกรานต์ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม กันนะคะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพหานครเราพาไปหลายวัดแล้วค่ะ
สำหรับในค่ำคืนนี้จะพาไปที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารนะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวประชาชนก็ได้เข้าวัดประเพณีสงกรานต์ตามแบบวิถีไทย

ติดตามบรรยากาศจากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารค่ะ

จนถึงขณะนี้นะคะยังคงมีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชน
เดินทางเข้ามาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะร่วมงานสงกรานต์ในวัดรู้รักวัฒนธรรม สืบสานวิถีไทยนะคะ
ซึ่งกรมการศาสนาก็ได้ร่วมกับทางวัดได้จัดงานสงกรานประเพณีแบบนี้ขึ้น
ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนต่อวันเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะได้มีพิธีการส่งน้ำพระสงฆ์ค่ะ
ซึ่งชาวต่างชาตินั้นก็ได้ให้ความสนใจนะคะ
รวมถึงพุทธศาสนิกชนในชุมชนข้างเคียง
ได้เข้ามาร่วมพิธีส่งน้ำพระสงฆ์เพื่อที่จะขอพร
เนื่องในวันสงกรานตามแบบวิถีไทยค่ะ
ซึ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
จัดงานนี้ขึ้นก็ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ
ด้านของพระเทพวีราพรกล่าวว่า
ประเพณีสงกรานนั้นเป็นประเพณีที่เก่าแก่
ที่มีการจารึกอยู่ภายในวัดด้วยนะคะ

ถือว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีที่สำคัญ
และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนับหมื่นคนต่อวัน
เป็นที่พึ่งทางใจ บางทีเราก็ได้ข้อคิดอะไรต่างๆทำให้เรา แทนที่ใจมันจะตกมันก็ช่วยได้บำรุงให้เรามีกำลังใจได้ นอกจากนี้ค่ะทางวัดยังคงมีกิจกรรมบริเวณลานต้นโพนะคะ
ซึ่งได้เปิดโอกาสให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนร่วมรดน้ำต้นโพ
ตามขนบธรรมเนียมของชาวศรีลังกา
ใกล้กันนั้นยังได้จัดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยว
ได้มีการนวดแผนไทยเพื่อคลายกล้ามเนื้อค่ะ
ซึ่ง เป็นการนวดแผนไทยนะคะจากโรงเรียนแพทย์แผนไทยโบราณวัดพระเชตุพน
ซึ่งวัดโพนั้นนะคะก็ถือเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของศาสตร์การนวดแผนไทยค่ะ
และยังคงศาสตร์เหล่านี้เอาไว้ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะ
สำหรับการแสดงนะคะที่มีขึ้นตลอดทั้งงานนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสอง ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้นะคะ
จะมีการแสดงตามแบบประเพณีวัฒนธรรมไทยค่ะ จากน้องๆนักเรียนจากน้องๆนักเรียนนะคะของกลุ่มเยาวชนศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดพระเชตุพน
วิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
และสำหรับในวันนี้เองนะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนค่ะ
ร่วมการสวดมนต์ข้ามปีที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารค่ะ
เพื่อที่จะร่วมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากให้คุณผู้ชมไทยรัฐทีวี
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
ค่ะ ขอบคุณครับ คุณดิรดาครับ